เขาบอกห้าปีเก็บกฎอยู่เก็บกฎอยู่

คนได้ฟังไม่สบายใจสิครับ
วันหนึ่งทำจริงขึ้นมาจะทำยังไงอะ เปิดได้กล้อง มีมีเดี๋ยวไปให้ร้านเปิดได้ ติดคุกแน่ จริงเลย
เดือนแล้วมันขึ้นอะ กลางวันยังขึ้นไหน มึงโดนแน่พ่อมึงด้วย เดี๋ยวน้องจะไปแจ้งความเจ้าเพราะน้องบ่ยอมนะคะ แล้วบ่ลงบันทึกประจำวันเลย เอ้าใครจะว่าเองเอาอะ ดีค่ะดีดีค่ะ ได้ค่ะ จะปากไหลมาดู ก็ไม่รู้ว่าเป็นแมวหรือเปล่า ทุกคำพูดเขามันอยู่ใน

ผู้หญิงคนหนึ่งนำหลักฐานนี้ฮะ
จากกล้องวงจรปิดมาร้องเรียนกับเพจดัง
บอกว่าเพื่อนบ้านที่เป็นผู้ชาย

ตะโกนคุกคามข่มขู่จะเอาชีวิต

ตำรวจบอกหลักฐานไม่เพียงพอจะเอาผิด

ฝ่ายผู้ร้องเรียนก็เลยเอากล้องวงจรปิดติดซะเลยคราวนี้
ฝ่ายเพื่อนบ้านที่เป็นผู้ชายก็มักจะอ้างว่า
ผมพูดลอยผมไม่ได้พูดถึงใครนี่
ผมพูดเนี่ยอาจจะหมายถึงแมวก็ได้

มีปัญหากินใจกับเพื่อนบ้านมาห้าปีกว่าแล้วพี่
อีกฝ่ายเข้าใจผิดว่าเธอเป็นคนยุแยงให้เขามีปัญหากับเมีย
จนเรื่องรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้น
เมื่อปีที่ผ่านมามีการขู่แบบลอยด้วย

ประมาณว่าลูกชายกับสามีของเธอเนี่ย

กล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้านก็มี
พอเขาเปิดดูเห็นแค่เงา
ก็ไม่มีใครเห็นว่าใครขึ้นบ้านใช่ไหม
แต่เมาทีไรพูดลอยทุกที

คือเหมือนกับว่าเขายังไปติดต่อกับเมียเก่าเขาอยู่

ใช่ค่ะเหมือนประมาณที่ว่าเขายังเลือกเรื่องของเขาอยู่
แต่ที่จริงใช่คือมีคมครูที่คุกคามที่ว่า
ถึงขั้นที่ว่าจะฆ่าเอาปืนยิงอย่างนี้ค่ะ

ส่วนคู่กรณีนะครับเราก็ไปนะจะไปถามไปคุยด้วยไปให้เขาชี้แจง

ซึ่งจากการสอบถามจากภรรยาของเขาเล่าบอกว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นแบบในคลิปที่คุณนักข่าวเอามาเนี่ยมันหลายเดือนแล้ว

หลังจากสามีของเธอเนี่ยไปเจอกับลูกชายของผู้ที่ร้องเรียนเนี่ยนะ
เขามีการขอโทษขอโพยกันแล้วนะคุณนักข่าว

แล้วก็ไม่ได้เกิดเรื่องแบบนี้อีกเลย
แล้วสามีก็ไม่ได้คุกคามใคร
ส่วนสามสี่วันที่ผ่านมานี้เนี่ยเธอไปทำงานต่างจังหวัด
ไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้นครับ